ตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งตุ้ง
ตุ้นตุ้นตุ้นตุ้นตุ้นตุ้นตุ้น
เมนูไข่ในเพจอาหาร

เราจะเอามาทำให้ดู
รีวิวเมนูไข่วาไรตี้
ไข่เจียวชะอมกรอบ
นี่แหละครับเมนูไข่ที่เห็นในเพจแล้วมันน่ากินเราก็เลยเอามาลองทำ

ยทำอาหารมื้อต่อไปนะครับ